เราไปดูงานวิวาใต้สมุทรกันแล้วแต่ว่าใครที่ยังไม่ได้แต่งงาน
จะพาคนที่คุณรักไปที่นี่ก็ได้ไปชมบรรยากาศทะเลสวย
หาดทรายขาวกันค่ะ
ไปค่ะลัดเลาะลงใต้เหมือนเดิมนะคะไปเที่ยวกันที่เกาะไข่จังหวัดสตูน

บรรดานักท่องเที่ยวนะคะมีทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ
เขาก็พากันมาเที่ยวชมหาดทรายสีขาวเล่นน้ำทะเลใสแบบนี้
บางคนมาเป็นขี้ก็มีเนี่ยต้องถ่ายรูปเซลฟี่คนเดียว
คือมาเดียวใช่แต่ก็ไม่เป็นไรไงคุณ
มาที่นี่ก็รู้สึกว่าสบายใจได้มาพักผ่อนเห็นไหม
แล้วนี่คือซุ้มรักนิรันดิ์นะคะคุณ
ที่นี่เขามีซุ้มเป็นซุ้มประตูหินให้ลอดให้เดินผ่าน
มีเรื่องเล่าด้วยเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคุณนะ
เนี่ยค่ะเขาบอกว่ามันจะมีไฮไลท์หลายต่อหลายอย่างนะคะ
ที่ให้นักท่องเที่ยวที่มาเกาะไข่ได้มาพักผ่อนหย่อนใจกัน
ไลท์หนึ่งอย่างที่ดึงดูดความสนใจของนักท่องเที่ยวไม่น้อยก็คือ
เวลาเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยเขามาโยนช่อดอกไม้เขามาแต่งงานนะนะคุณ
คือเขาก็จะเหมือนแบบประมาณว่าโยนให้มันลอดซุ้มอะไรแบบนี้
ก็มีเหมือนกันเนี่ยแต่คุณเห็นซุ้มนี้ไหม

เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณเดินลอดซุ้มครบสามรอบเนี่ยคุณก็จะได้แต่งงานกัน

แบบนั้นเลยจริงแล้วก็ถ้าเกิดว่ารอดไปเรื่อยเจ็ดรอบ
จะได้ครองคู่กันไปตลอดชีวิต

รอบค่ะคุณเห็นแบบนี้แล้วขอลางานแป๊บนึงได้ไหมคะ

จะไปรอดซุ้มค่ะดิฉันรอดไปแล้วหนึ่งรอบ

อีกสักสามรอบจะได้แต่งงานแต่ว่าดิฉันไปรอดคนเดียวอะค่ะคุณ

งั้นเดี๋ยวมีคู่ก่อนค่อยไปก็อยากจะเชิญชวนแล้วกันนะคะ
สำหรับใครที่สนใจไม่เคยไปเกาะไข่อยากแนะนำว่าเกาะไข่จังหวัดสตูนเนี่ย
น่าไปมากบรรยากาศดีมากสวยงามมากไปชมทรายขาวทะเลใสแบบนี้
จริงแล้วเวลาคุณไปสตูนเนี่ยคุณจะได้ไปเที่ยวหลายเกาะ
เกาะหลีเป๊ะเกาะไข่แล้วก็เกาะหินงาม
เป็นแบบว่าทริปการท่องเที่ยวดำน้ำดูปากการังเพราะว่าที่นั่นเนี่ยหาดทรายเขาสวยมาก
น้ำทะเลเขาใสสะอาดมากอย่างที่บอกแหละจริงไม่ได้อยากจะเชิญชวนไปเป็นคู่เท่าไหร่หรอก
ไปเป็นครอบครัวก็ได้ไปเป็นขี้ก็ได้อะไปแก๊งเพื่อนก็ได้ได้เหมือนกันแล้วแต่แล้วแต่เลย
บรรยากาศดีแบบนี้นะคุณนะไปดื่มดำธรรมชาติก็ถือว่ามีความสุขแล้ว
ดีไม่ดีนะอาจจะไปเจอใครสักคนปะปึงปุ๊อะไรกันที่นู่นก็ได้ เออ ใช่ไหม ปะปึงปุ๊เลยเหรอไปถึง ปะปึง ปุ๊ กำลังนึกอยู่ภาพของปะปึงปุ๊เป็นยังไง ปิง ปังปุ๊แปะอย่างงี้ ปุ๊ปิ้งปังปุ้งเป้ง เออ ตั้งงงไหมคะ
ไปแล้วจะเจอเสียงแบบนี้ ปะปึ่งปุ๊ นี่เหรอ แต่ว่ามันสวยจริง ต้องไปต้องไปมีโอกาสต้องไปกันนะคะ